ไปดูคลิปที่ชาวเน็ตเขาแห่แชร์กันหน่อยนะคะ
เราเห็นวิธีการไล่ผีมาก็เยอะเนอะ
ทั้งแบบไทยแบบฝรั่งแบบหลายหลายแบบแต่แบบนี้เอาจริงจริง
ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะเขาบอกว่าเป็นการพ่นไฟไล่ผีค่ะ
ต้องลุกขึ้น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

มาจับเขา
โอ้ยแล้วที่ร้องนั่นคือคนหรือผีค่ะแล้วที่ร้องนั่นคือคนหรือผีค่ะ

โอ้
แล้วที่ร้องนั่นคือคนหรือผีคะ ไม่แน่ใจ

นี่นั่นลงหัวเลยนะ

สงสารคนมากกว่าสงสารคนที่โดนผีเข้ามากกว่า
ตอบไม่ได้จริงว่าที่กรีดร้องเมื่อกี้นี่คือเพราะว่าร้อนไฟ
หรือเพราะผีโดนของหรือยังไงนะ
แล้วเนี่ยเขาก็เดินมาเหมือนตบที่หัวของคนที่มาทำพิธีสี่รอบ

เออ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ตอบนะว่าเขาโล่งหรือไม่โล่งนะครับ
พอดึงผ้าขาวม้าออกก็เหมือนลักษณะยังดูเด็กอยู่เลยนะ

ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็เหมือนร้องไห้ มันอันตรายนะ
ใช่หลายคนพูดแบบนี้เลยบอกว่าโอ้โหนี่อันตรายมากนะ
คุณเล่นกับไฟแบบนี้เกิดไฟมันลุกพลึบ
แล้วไหม้ผ้าไหม้ตัวคนไหม้บ้านขึ้นมาใครรับผิดชอบอะ
จริงแล้วที่หัวที่หน้าเขาเลยนะนั่นน่ะ นี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหน้าเขาเป็นยังไงบ้าง

เอาเป็นว่าดูไว้แล้วอย่าเรียนแบบนะคะอันตรายจริง